ลุที่สองเมษายน มงคลฤกษ์
พระขวัญเกริก พระเกียรติก้อง สองสมัย
สิรินธรขจรงามน้ำพระทัย
แก้วผไทพระชนม์มั่นนิรันดร์เทอญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้า
คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ

อยู่ในจุดเรื่องแห่งเดียวกัน
ตีเจียวก็คือเป็นซอสของของคนภูเก็ตนะเขาทำเองอะไรอย่างเงี้ย
เฉพาะภูเก็ตเท่านั้นที่มี ใช่เขาบอกว่ามาจากปีนังอะไร มาจากปีนัง
นะครับ ค่ะ สนับสนุนโดย Mitsubishi Triton ใหม่สั่งได้ดัง

สวัสดีตอนเที่ยงวันเสาร์นะคะ

ชมไทยรัฐทีวีกันแบบชิดติดจอกันอยู่ใช่ไหมล่ะ
รับรองเลยว่าหนึ่งชั่วโมงต่อจากนี้ไป
คุณจะได้เพลิดเพลินไปกับเมนูเส้นอนาชาติจากทั่วสารทิศ
ที่เรานำมาฝากกันอย่างเต็มอิ่มอย่างแน่นอนค่ะ
ซึ่งจากสัปดาห์ที่แล้วที่เราได้เดินทางไปค้นหาเรื่องราว
ของก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นเจ้าเก่าแห่งหมู่บ้านเสรีอ่อนนุช

สืบทอดตั้งแต่สูตรดั้งเดิมมานานกว่าครึ่งสัตวรรษ
และหลากหลายเมนูเส้นยอดนิยมของชาวเวียดนามกันมาแล้ว
และในวันนี้ค่ะเราจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดภูเก็ต

ซึ่งเราเคยพาคุณผู้ชมไปออนทัวร์ค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นพื้นเมือง
ระดับตำนานกันที่จังหวัดภูเก็ตกันมาแล้ว
แล้วก็จะมีภาพความประทับใจกลับมาฝากคุณผู้ชมให้ได้ยิ้มตามกันทุกครั้ง
นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เราต้องกลับมาเก็บเกี่ยวความรู้เรื่องเส้น
และประสบการณ์ดีที่ภูเก็ตกันอีกครั้งค่ะ
โดยการเดินทางครั้งนี้ค่อนข้างจะไกลและอาจจะพบกับเส้นทางที่คดเคี้ยวสักหน่อย
แต่สำหรับคุณน็อตแล้วไม่ใช่อุปสรรคเลยล่ะค่ะ
เพราะเดินทางไปกับเพื่อนคู่ใจคันนี้ที่มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน
ได้อย่างง่ายดายแค่ปลายนิ้วเท่านั้น
ทั้งหมดนี้นะคะก็เพื่อความสะดวกและการควบคุมขณะขับขี่ที่ดียิ่งขึ้น
ทำให้การเดินทางครั้งนี้มาถึงภูเก็ตอย่างปลอดภัย
แล้วตอนนี้คุณน็อตก็พร้อมที่จะพาคุณผู้ชมไปตามหาร้านเส้นอนาชาติกันแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีครับเที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับ
เราได้ on tour กันที่กรุงเทพมาหลายเทปนะครับผมสัปดาห์นี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาชมบรรยากาศสวยๆนะฮะของทะเลและความน่ารักของผู้คนชาวภูเก็ตแห่งนี้ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่จะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังในวันนี้นะครับ จะเป็นเรื่องราวของลูกหลานชาวภูเก็ตนะครับที่ได้สืบสานเมนูเส้นไทยจีน และนำมาสร้างชื่อเสียงให้กับเกาะภูเก็ตแบบนี้นะครับผม
เรื่องราววันนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ซึ่งระหว่างคุณน็อตเดินทางชิวๆไปกับรถคู่ใจนะคะ เราก็มีตัวอย่างรายการดีๆมาฝากกัน เพราะการ on tour ในจังหวัดภูเก็ตคราวนี้ เราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับเส้นบะหมี่กวางตุ้งสูตรเก่าแก่กว่า เก้าสิบ ปี ที่นำไปรังสรรค์เป็นเมนูเส้นผัดทอดต้ม ให้ลูกค้าได้ทานกันอร่อยอย่างหลากหลายรูปแบบ ต่อด้วยบะหมี่
น้ำสูตรร้อยปี และปิดท้ายด้วยเย็นตาโฟที่ราดด้วยซอสแดงผสมตีเจียว ซอสปรุงรสพื้นเมืองยอดฮิตของชาวภูเก็ต ที่รับประกันความเด็ดและไม่เหมือนใครค่ะ
หลายคนอาจได้ยินว่าที่เมืองภูเก็ตแห่งนี้นะคะมีเมนูเส้นขึ้นชื่ออยู่มากมาย
เขามีความโดดเด่นของเส้นบะหมี่สูตรกวางตุ้งที่ไม่น้อย
ใคร และพูดได้เต็มปากว่าเป็นเจ้าดังขายดีแบบไม่อายใครเลยล่ะค่ะ
ว่าแล้วก็ตามคุณน็อตไปกันเลยดีกว่า ทิ้งๆแบบนี้หิวจะแย่แล้วใช่ไหมล่ะคะ

สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่วันนี้ผมบุกมาถึงร้านโกลานเลยนะครับ
บอกว่าที่นี่มีบะหมี่สูตรพิเศษเลยที่สามารถนำไปทำเมนูอะไรก็ได้เลย
ใช่ไหมครับผม คือบะหมี่นี่เลย ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวเล่าความเป็นมาของบะหมี่นี้ก่อนครับมันคือบะหมี่อะไรครับ

สูตรจากคนจีนที่มาอยู่ภูเก็ตสมัยก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง

ตอนก่อนจะหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยคนจีนเนี่ยส่วนใหญ่พอเก็บเงินได้เขาจะกลับบ้าน

กลับเมืองจีนพอดีพ่อก็อยู่ระแวกใกล้กับร้านที่แกขายอยู่
แกบอกว่าแกอยากจะถ่ายทอดวิชานี้ให้กับใครก็ได้

ทีนี้ก็มีคนไปบอกพ่อตอนนั้นพ่อก็ทำโรงกลึงอยู่

เสร็จแล้วพ่อก็ลองลองดูว่าไปลองดูได้ไหม
เพราะว่าความคิดของพ่อก็คือว่าต้องเป็นตัวของตัวเองให้ได้

แกสอนอยู่ประมาณสักสามเดือนแล้วแกก็กลับเมืองจีนเลย

เดือนเนี่ยทำได้เลยแต่ว่าต้องมาดัดแปลงนะ

อ้าวไม่บอกทั้งหมดเลยบอกประมาณเก้าสิบ

แต่ว่าวิธีทำให้เขาทานเนี่ยมันยังไม่ได้

มันทำเมนูได้แต่ว่าแค่เขาดัดแปลงอย่างอย่างสมัยก่อนเขาผัดน้ำมันเนี่ย
ครับเอามาผัดน้ำมันธรรมดาเขาไม่ถึงกับทอดให้มันเหลืองแบบนี้
ทีนี้พ่อก็บอกถ้าทอดแบบนี้ไข่มันน่าจะหอมนะ

ก็คิดค้นวิธีเอาเองแหละว่าจะทำยังไงให้มันอร่อย

ทำจากแป้งข้าวสาลีแล้วก็ไข่

อันนี้ไข่ไก่นะถ้าไข่เป็ดดีกว่านี้อีกอ๋อ

แห้งแล้วมันจะเอาไปทำพวกโกซิหมี่ได้อย่างเดียว

แค่ให้ให้แป้งมันนิ่มลงนิดนึง

แล้วให้ออกกลิ่นหอมของกระทะเหมือนเราทอดไข่เจียวอะ
เพราะน้ำมันที่เราใช้ก็เป็นน้ำมันหมูเราเจียวเองทุกวัน

เราเราไม่รู้ว่าน้ำมันหมูต้องขายเป็นถัง

แต่ถ้าเราไปซื้อเนี่ยเราเขาเรียกว่าน้ำมันเปลว

ลักษณะของบะหมี่ผัดที่ร้านโกล้านนะคะ
จะคล้ายกับผัดหมี่ฮกเกี้ยนอยู่เล็กน้อย
เพราะเนื้อสัตว์และเครื่องปรุงรสที่ใส่ลงไป

แต่ที่ไม่เหมือนกันอย่างชัดเจนก็คือ

เพราะผัดหมี่ฮกเกี้ยนที่มีขายอยู่ทั่วไปในเมืองภูเก็ตนะคะ

แต่สำหรับเส้นบะหมี่กวางตุ้งของร้านโกลาน

ต้องลวกในน้ำเดือดจัดพอให้เส้นอ่อนตัว

และอีกหนึ่งความพิเศษของเส้นบะหมี่ของที่นี่ก็คือ

ก็ยังคงเหนียวนุ่มไม่ขาดและไม่เละเลยแหละค่ะ
ดูที่ว่าส่วนผสมของบะหมี่ที่นี่มีอะไรบ้าง
มี มีหมูแดง มีหมูแดง มีลูกชิ้นขาว

เมื่อก่อนย่างแต่เดี๋ยวนี้ย่างมันไม่ทันแล้ว

ตอนเราใส่ส่วนผสมของน้ำตาลกับเกลือเนี่ย

ถ้าทำของกินเนี่ยต้นทุนแพงยังไงอย่าไปลดต้นทุน

เพราะฉะนั้นความเหนียวความอะไรเนี่ยมันจะผิดกัน
ในการทำหมูแดงสมัยที่โกลานหรือคุณพ่อของพี่ภัยบูล
จะทำหมูแดงด้วยวิธีการย่างจนสุกค่ะ
แต่พอมาถึงยุคของลูกชายอย่างพี่ภัยบูล
ที่มีปริมาณลูกค้ามาอุดหนุนเพิ่มมากขึ้น
ย่างหมูแดงแบบคุณพ่อก็คงไม่ทันเวลา

เอ๊ะบะหมี่ผัดนี่มันถ้าเป็นเมนูหรอ
เอ๊ะบะหมี่ผัดนี่มันถ้าเป็นเมนูหรอ

อันนี้ราด

อันนี้หยุดไม่ได้ อืม

น้ำซุป

ผัดตรงนี้ก็ตามหรือทำของรัดหน้าเองก็ตาม

เรามาดูว่าเส้นจากเป็นเส้นผัด มาเป็นเส้นลวกเนี่ย
ลักษณะของเส้นมันจะแตกต่างไปหรือเปล่านะฮะ
นำไปลวกเองก็ตามเนี่ยจะรู้สึกว่าเส้นเนี่ยจะฟูขึ้นนิดนึง
จะมีความอ้วนขึ้นมีบอดี้มากขึ้น
แล้วก็เวลาเคี้ยวลงไปยังมีความเหนียวนุ่มเหมือนเดิมไม่แตกต่าง
แต่ว่าผัดเนี่ยจะได้ความหอมของกระทะที่ไม่ไหม้นิดนึง
แล้วมันไปผัดผสมเครื่องปรุงต่างจะได้ความหอมแล้วก็ความเหนียว
อันนี้ได้ทั้งเหนียวทั้งนุ่ม แล้วก็ตัวเส้นเนี่ยจะหนาขึ้นกว่านิดหนึ่งนะครับผม
เรียกได้ว่ารสชาติความรู้สึกแตกต่างกันโดยชัดเจนเลย
ระหว่างผัดกับนำมาลวกนะครับ
อะเดี๋ยวมาลองดูรัดหน้า ลองดูนะฮะ
เฮียบอกให้กินตรงนี้ตรงที่เส้นไหม้ตรงนี้จะหอมแล้วก็กรอบ
หอมมากนะฮะความเหนียวนุ่มของเส้นก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมเลย

บะหมี่ผัดหรือว่าบะหมี่น้ำ
ให้โหวตแล้วกันนะสมมุติโหวตเลือกที่จะโหวต
ผมบวชบะหมี่ผัดแล้วกันเพราะว่าไม่เคยไม่เคยทำแบบนี้
แล้วก็รู้สึกว่ารสชาติมันจัดจ้านถึงใจจริงนะครับผม
จากเมนูบะหมี่น้ำบะหมี่แห้งและบะหมี่ผัดแล้วนะคะ
เมนูบะหมี่ราดหน้าก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันเลย
ซึ่งพี่ภัยบูลจะเลือกใช้แป้งมันสัมปะหลังในน้ำราดเท่านั้น
เพราะจะทำให้ได้น้ำราดหน้าที่เหนียวอยู่ตลอดเวลา
ไม่คืนตัวและไม่ทำให้เลี่ยนนั่นเองค่ะ
สำหรับร้านเฮียตอนนี้นะฮะเฮียไม่ว่างมานั่งคุยกับเราแล้วครับ
ใครก็ตามที่อยากจะมาชิมร้านเฮียนะฮะ

ตั้งอยู่ที่ถนนสตูนติดกับที่ว่าการอำเภอเมืองเลยนะครับ

บะหมี่โกลานนะครับผมอะได้เวลากินกันต่อ